คุณผู้ชมครับมาดูเหตุชาวบ้านหวาดภาวะ
ผู้ชายตายติดต่อกันหลายคนในหมู่บ้านแห่งนี้
ชาวบ้านก็เชื่อว่าผีแม่ม่ายมาเอาตัวผู้ชายไปแน่
ดังนั้นก็เลยต้องสร้างหุ่นรูปผู้ชายและประหลัดขิกยักษ์ใหญ่เลย
บ้านแทบทุกหลังในหมู่บ้านนาเชือกใหญ่ตำบลหนองเทาใหญ่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมเนี่ย
และแน่นอนฮะโอ้โหพี่ไปจับของเขาทำไม

หลัดขิกทำลักษณะเหมือนประหลัดขิกนะครับ
เขาบอกว่าเป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อโบราณเลยฮะ
หลังจากที่ร่ำลือกันว่ามีผีแม่ม่ายอารวาสเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านแห่งนี้
เนื่องจากในช่วงเดือนที่ผ่านมามีผู้ชายในหมู่บ้านเจ็บป่วย
เสียชีวิตติดต่อกัน สี่ถึงห้า คนแล้วนะฮะโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
เป็นความเชื่อมาตั้งแต่เดิมครับทำเพื่อความสบายใจ
สืบทอดกันมาทำกันมานานแล้ว
เมื่อมีชาวบ้านเจ็บชาวบ้านป่วยชาวบ้านล้มตายติดกัน
ก็เชื่อว่าเพราะผีสางนางไม้หรือว่าผีแม่ม่ายมาเอาชีวิต
จึงต้องตั้งประหลัดขิกขนาดใหญ่มาขับไล่เรื่องร้ายในหมู่บ้านนะครับ
เพื่อให้ผีแม่ม่ายไปสนใจหุ่นประหลัดขิกแทนผู้ชายในหมู่บ้าน
เป็นตัวตายตัวแทน ตัวตายตัวแทน
ส่วนใครบ้านไหนจะมีหุ่นฟางมาตั้งไว้หรือไม่
ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนไป

ส่วนจะใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ
แล้วแต่ แล้วแต่การทำเนี่ยโอ้พุ่งมากเลยนะฮะท่อนนี้นะฮะ